ที่จังหวัดปฐุมธานีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายเมื่อวานที่เรานำเสนอไปค่ะ
มันมีเหตุการณ์แทงกันตาย
แล้วต้นเรื่องเนี่ยโอ้โหมันก็แค่เรื่องของความหึงหวง

คือแทงไปทีเดียวนะคะแต่ว่ามันไปโดนแบบ
ปอดทะลุปอดเลยจนเสียชีวิต
คือเบื้องต้นตอนนี้ได้มีการขออนุมัติศาล

มีสามคนครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวอีกสองคน
ขอหารายละเอียดเพิ่มเติมก่อน
ตอนนี้เลยออกหมายจับคนหนึ่งเนี่ยค่ะคือตอนแรกจังหวะแรกคือเขาก็บาดเจ็บสาหัสเนาะ ใช่ เขาเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายคือเขาตาย ที่เราเห็นเนี่ยเรา เขาเจ็บสาหัสอยู่
มันโดนปอดทะลุปอด แล้วพอเห็นภาพขณะที่เขาบาดเจ็บสาหัสแบบนี้แล้วพอเราบอกว่าเขาตายอะมันเศร้าใจมากนะคะ
เราไปคุยกับฝ่ายหญิงด้วยที่เหมือนกับว่า
ครบซ้อนหรือเปล่าแล้วเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ

ถนนเรียบคลองรังสิตนครนายก

คนที่ถูกแทงคือนายถิติแพงเพ็ง

ถูกแทงแผลเดียวเลยนะคะ

เข้าชายโครงด้านซ้ายทะลุปอด
เลือดไหลนองพื้นเต็มไปหมดเลย
ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดค่ะตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ

นายจักริจรุ่งเรืองอายุยี่สิบสี่ปี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
นี่คือโฉมหน้าของในเนสผู้ก่อเหตุค่ะ
คือตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ได้ข้อมูลจากประจักษ์พยานที่อยู่ในเหตุการณ์
ยืนยันว่าไม่ใช่แค่ในเนสคนเดียวที่ก่อเหตุนะคะ
ร่วมก่อเหตุกันเนี่ยสามคน
แต่ตอนนี้ออกหมายจับในเนสคนเดียวก่อน
อีกสองคนยังไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไร
อยู่ระหว่างหาข้อมูลเพิ่มอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แล้วตำรวจก็จะตามตัวมาให้ครบทั้งสามคนเพื่อมาดำเนินคดี
วันนี้เราก็เลยส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คนสำคัญเลยที่ต้องไปคุยด้วยก็คือฝ่ายหญิง
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าปอก็แล้วกันนะคะ
เป็นแฟนสาวของผู้ตายก็คือแฟนของโอ๊ตเนี่ยค่ะ
ไปจนถึงจุดที่โอ๊ตโดนแทงด้านหลังร้านสะดวกซื้อ
แต่วันนี้ก็มีการทำความสะอาดล้างคราบเลือดอะไรไปหมดแล้วนะคะ
ปอเนี่ยบอกว่าเธอกับโอ๊ตคบกันมาได้เดือนหนึ่ง
มองว่าสาเหตุส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเธอนี่แหละ
แต่เธอก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน
ทีมข่าวของเราเลยยิ่งถามเลยว่าทำไมถึงคิดว่าสาเหตุส่วนหนึ่งคือเกิดจากเธอ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงมันมีเรื่องราวอะไรก่อนหน้านี้
เธอเลยบอกว่าขอย้อนให้ฟังแบบนี้ช่วงสายสายวันเกิดเหตุในเนสคนก่อเหตุนะคะ
เนสมาส่งเธอนะคะ ในโอ๊ตแฟนเธอเดินลงมาจากห้องพักมาเห็นพอดี
ก็เลยไม่พอใจ ในเนสก็เลยพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวมึงเจอกู ครับ
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไป หลังจากนั้น
เธอบอกว่าเธอก็ทะเลาะกับแฟนค่ะทะเลาะกับในโอ๊ต
คือในโอ๊ตก็ไม่พอใจว่าอ้าวทำไมคืนก่อนหน้านี้ไปดื่มเหล้าบ้านในเนสจนสว่าง
แล้วเนี่ยในเนสยังขี่รถจักรยานยนต์มาส่งอีกต่างหากเลยทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันปุ๊บเธอกับโอ๊ตเดินไปร้านสะดวกซื้อ
เธอเดินนำโอ๊ตเดินตามสักพักหนึ่งโอ๊ตวิ่งไปเลยบอกว่าโดนไล่กระทืบมา
เธอบอกเธอหันไปเห็นว่าใครมาไล่กระทืบแฟนเธอ
หนึ่งในนั้นคือในเนส คนที่สองคือในโต๊ด
คนที่สามเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าชื่ออะไรเธอบอกเห็นเนี่ยสามคน
วิ่งไล่มา ไล่มากระทืบแฟนเธอแต่มันไม่ใช่แค่กระทืบไงคะ
มันมีการแทงด้วยจนในโอ๊ตเลือดท่วมเลย
แต่เธอบอกว่าไอ้ประเด็นครบซ้อนมันไม่ใช่นะเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ครบซ้อน
ในเนสเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันคือเธอไปดื่มเหล้าบ้านในเนสจริง
ในเนสมาส่งที่พักจริงแต่ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นแค่เพื่อน

หนูให้คนที่ชื่อเนสมาส่งที่หอมาส่งที่คอนโด
แล้วทีนี้โอ๊ตเหมือนกำลังจะเดินไปเซเว่นแล้วเห็นหนูมากับคนที่ชื่อเนส
ก็เลยเดินวนกลับมาแล้วก็มากระชากหนูแล้วก็บอกว่าเข้าห้อง
พอไปถึงหน้าประตูคีย์การ์ดโอ๊ตหันกลับไปมองคนที่ชื่อเนส
พอหันกลับไปมองแล้วคนที่ชื่อเนคก็เลยบอกว่าทำไมมึงมองทำไมมึงมีปัญหาอะไร
มึงเก่าเหรอเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึง
พอหนูวิ่งตามไปปุ๊บหนูเห็นแฟนหนูโดนลุมกระทืบอยู่
พวกนั้นกระทืบแฟนหนูแต่หนูไม่รู้ว่าแฟนหนูโดนแทงตอนไหน
แต่หนูก็คุยกับเขาตลอดนะบอกมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรนะ
เพราะว่าเวลาพี่เนสโทรมาโอ๊ตก็รับ
ก็เสียใจพี่ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
หนูก็เสียใจที่ว่าหนูช่วยเขาไม่ได้
ทีนี้ค่ะตัวปอนามสมมุติแฟนสาวของโอ๊ตเนี่ยนะคะ
ก็คุยกับคุณชมพู่ทีมข่าวของเราบอกว่าเนี่ย
ส่งข้อความไปทางเฟซบุ๊กไปคุยกับเนสด้วยนะ
ตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีของวันนี้ ส่งสติ๊กเกอร์ส่งข้อความ
ในเนสนะคะบอกว่าให้มามอบตัว
อย่าให้มันแย่ไปกว่านี้เลยโทรหาด้วย
แต่ในเนสก็ไม่รับแล้วก็ปิดเฟซบุ๊กหนีไปเลย
เนี่ยค่ะก็ถูกออกหมายจับนะก็ยังไม่ยอมมอบตัว
ส่วนนางสาวมายนามสมมุติเพื่อนของผู้ตายค่ะ
บอกว่าเท่าที่รู้จักในโอ๊ตผู้ตายเนี่ยนะ
ก็ไม่ค่อยพูดไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาสกับใคร
ส่วนในเนสผู้ก่อเหตุเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบหาเรื่อง
ยกพวกตีกันหน้าร้านเหล้าประจำเลยรู้มาว่าในเนสชอบพกอาวุธติดตัวด้วย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุร้ายแบบนี้
มันไม่ใช่คนด่ามันไม่ใช่คนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วน่าจะเป็นเพราะว่าเนทเห็นว่า
เนสเห็นว่าผู้ตายเนี่ยกระชากกระชากกระชากเพื่อนหนู
กระชากคอเสื้อแล้วเนสมันก็รักของมันนะพี่เข้าใจไหม
มันก็ทำน้องว่าเฮ้ยมึงทำไมทำผู้หญิงอะไรแบบนี้
มันก็เด็กอะพี่เล่นกันหยอกกันก็ผลักกันดึงกันแค่เนี้ย
มัน ไม่มีนะ ไม่มีนะคะไม่เคยเห็นนะหรือว่าอาจจะมี

ว่ากำลังคบกันหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุค่ะ
ความสัมพันธ์ที่อยากเจอที่สุดคือความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกถึงปัจจุบัน
ก็จะเป็นลักษณะการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ
คำพูดมันโกหกได้แต่การกระทำจะบอกความจริงเสมอ
เจ็ดพฤศจิกายนก็แชร์โพสต์ข้อความว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการโดนหลอก
ในขณะที่ผมซื่อสัตว์

แต่เป็นลักษณะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของสถานะ

โพสต์หลังจากที่โอ๊ตโดนแทงเป็นภาพนิ่ง
ข้อความคุยกันข้อความสุดท้ายที่โอ๊ตบอกรักแฟนสาวอะนะคะ
แล้วก็มีคลิปภาพวันเกิดเหตุ
มีคลิปภาพความรักความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับผู้
ตาย แล้วก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าไหนว่าจะไม่หนีเขาไป
ไหนไหนว่าเราจะผูกแขนกันกลับมาก่อนได้ไหม แฮชแท็กอย่าลืมมา
หาเขานะรักประมาณนี้นะคะ คือแฟนสาวของโอ๊ตเนี่ยบอกกับ
ทีมข่าวของเราว่าจริงแล้วเนี่ยอีกสองเดือน
จะมั่นกันแล้วนะใช่จะคุยกันจะมั่นหมายแบบเป็นกิจจะลักษณะแล้วนะ
ครับแต่สุดท้ายมันมาเกิดเรื่องนี้ซะก่อน อืมเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนนะฮะ ค่ะ
เพราะที่แรกตอนมีข่าวมาบอกว่าเป็นการมาเจอกันระหว่าง
คนเก่าคนใหม่ระหว่างกำลังคบซ้อนอะไรกันอยู่เธอบอกไม่ใช่นะครับ เธอบอกเป็นเพื่อน
อีกฝั่งหนึ่งเป็นแค่เพื่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้รับภาพมานะฮะ
เป็นภาพนิ่งในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุด้านหลังร้านสะดวกซื้อที่เป็นบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
จะเห็นภาพในเนสผู้ต้องหาแล้วก็เพื่อนๆกำลังรุมทำร้ายในโอ๊ตผู้ตายนะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เขาเจ็บหนักอยู่แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับขณะเดียวกันนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นในในจักริดหรือว่าในเนสผู้ต้องหานะครับกับเพื่อนนะ
ขี่จักรยานยนต์ออกจากลานจอดรถของคอนโด นี่นะฮะ
แล้วก็มุ่งหน้าไปตามเส้นทางในคอนโดนี่เป็นตอนที่ขับมุ่งหน้าไปยังประตูด้านหลังคอนโดนะครับ
หลังจากจักรยานยนต์สองคันของคนก่อเหตุ แล้วก็ ผู้ต้องหาด้วยนะฮะที่ร่วมกันนะฮะเพื่อนๆเนี่ย
สามคนเนี่ย ขี่ออกประตูด้านหลังคอนโด ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นในเนสผู้ต้องหาแล้วก็เพื่อนที่ร่วมก่อเหตุ
ขี่จักรยานยนต์ออกประตูหลังคอนโดไป นี่นายเนสเป็นคนขี่นะฮะคือนายเนสเนี่ยเขาเป็นคนแทงนะครับส่วนเพื่อนอีกสองคนก็มา ร่วมกันก่อเหตุด้วยนะครับ
ผ่านป้อมรอปภของคอนโด พบว่าในเนส ขี่ไปคนเดียวเป็นจักรยานยนต์สีขาวสวมหมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบ เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขาสั้น รองเท้าแตะสีดำส่วนคันนี้เป็นของเพื่อนเขาสองคนที่มาก่อเหตุด้วยกันนะครับ ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงคนขี่เนี่ยสวมหมวกแก๊ปนะฮะสีขาวดำนะครับ ส่วนอีกคน
นะฮะ จะสวมหมวกกันน็อกนะครับ นี่ฮะคนนั่งซ้อนท้ายนี่ไม่สวมรองเท้านะฮะเท้าเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ สงสัยตอนก่อเหตุรองเท้าหลุดหรือยังไร
ที่วงจรปิดอีกสองมุมจับภาพต่อเนื่องนี่เป็นคลิปแล้ว
หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาสามคนนี้นะมือแทงกับเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายเขา
ขี่จักรยานยนต์ตามกันไปจากคอนโดที่เกิดเหตุออกมาจากหลังคอนโดนะฮะ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าทางโค้งเข้าซอยคุ้มบุญ
ช่วงนี้จะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของเมื่อวานนี้
ตอนก่อเหตุตอนที่ไปรุมเขาเนี่ยประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที
นี่นะฮะ วงจรปิดสี่มุมของกล้องหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ยังบันทึกภาพวันที่เกิดเหตุ จะเห็นรถของผู้ต้องหาขี่ด้วยความเร็ว
เป็นช่วงหนี ก่อเหตุเสร็จแล้วไปอย่างเร็วเลยนะครับ
ขี่หนีตอนหลังก่อเหตุนะครับกล้องหน้าหมู่บ้านบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ
นี่จะเป็นช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที ตรงนี้เป็นถนนซอยคุ้มบุญนะฮะ
ถามว่าถ้ามุ่งหน้าไปเนี่ยจะมุ่งหน้าไปไหนจะเป็น ชุมชนในพื้นที่บ้านพักของผู้ต้องหา ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากก่อเหตุแล้ว
คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเมื่อช่วงบ่าย
ญาติของในโอ๊ตผู้เสียชีวิตรวมถึงแฟนสาวไปรับศพค่ะ
ก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาห้วยลุงที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิต
คุณปู่ของผู้เสียชีวิตนายมงคลอายุหกสิบหกคุณปู่บอกว่าเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เกิด
เนื่องจากว่าพ่อแม่แยกทางกันนะคะก็รู้มาบ้างว่าหลานชายคบหากับแฟนสาวคนนี้ได้สักประมาณหนึ่งเดือน
วันเกิดเหตุหลานชายออกจากบ้านไปตอนตีสามบอกว่าจะออกไปหาแฟนที่คอนโดเพราะว่าแฟนโทรตาม
แล้วก็พอรู้ว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องมือที่สาม จนนำมาสู่ความตายเนี่ยคุณปู่ก็เลยบอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่าปีหน้า หลานชายจะบวชอยู่แล้ว ครับ
ตั้งใจจะบวชแล้วก็ตั้งใจว่าบั้นปลายจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่นครสวรรค์แล้วปู่บอกว่าก็กะว่าจะใช้ชีวิตกับหลานชายคนนี้หลานชายคนเดียวคนนี้
แต่กลายเป็นว่าต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อยากจะให้คนร้ายเข้ามอบตัวนะคะ
แล้วก็โอ๊ตก็ได้ออกจากที่นอนไปที่บ้าน
ฆ่าคนทั้งคน ไม่สำนึกผิดเลยไง
มันก็เป็นคนดีมันไม่ใช่ว่าเด็กเกเลนะ

มันเอ๊ะยังไงกันแน่
คือทีมข่าวของเราเนี่ยคุยกับแม่ของในเนส

แม่บอกว่าลูกชายแม่กับปอรู้จักและคบหากันเกือบเดือนนึงแล้วค่ะ

แม่บอกว่าลูกชายแม่คบกับปอนะคะแต่ปอบอกเป็นแค่เพื่อนนะ

แล้วแม่ก็บอกว่าอ้าวก็ในเนสลูกชายแม่
เคยพาฝ่ายหญิงมาที่บ้านทั้งสองครั้ง
แล้วก็ทุกครั้งที่ฝ่ายหญิงมาที่บ้านอะนะก็จะมาขอเงินลูกชายแม่
แม่ไม่ค่อยถูกชะตาผู้หญิงคนนี้สักเท่าไหร่เลย

ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุคืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
ก็ปอมาที่บ้านแม่จริงก็มาที่เนี่ย
แล้วทั้งคู่ก็ออกจากบ้านแม่ไปประมาณตีสามของวันที่ สิบห้า
แล้วก็มารู้ข่าวว่าลูกชายไปเกาะเหตุแบบนี้

ลูกชายยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนแทง

แต่หลังเกิดเหตุก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง

เนสบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะมอบตัวนะคะจะมอบตัวเร็วนี้ ไม่แทงเนสสารภาพเลยว่าหนูว่าได้

ชกอะคือคลิปก็ออกเห็นหมดตำรวจดูคลิปหมดแล้วอ่าเห็นหมดชัดหมดเลยว่าเนสไม่ได้เป็นคน
แม่ไม่ชอบแม่ไม่เคยพูดด้วยเลย
กันคบกันมาได้เกือบเดือนแล้วแต่
แม่ไม่ชอบแม่ไม่เคยพูดด้วยเลย อ้าวก็เนี่ยแหละค่ะแม่เนสบอกว่าเนสคบกับปอ
แต่ปอบอกว่าปอเป็นแฟนกับโอ๊ต

แต่มันก็เป็นลักษณะที่ว่าข้อมูลมันไม่ตรงกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเนสเขาติดต่อมาที่แม่สิบอกจะมอบตัวเร็ว

เนสบอกว่าเนสไม่ได้แทงรุ่นน้องของเนสที่ไปด้วยกันเป็นคนแทง

ถ้าอย่างนี้แม่ก็ต้องบอกเนสว่าโอ้โหอย่างนี้ยิ่งไม่ต้องกลัวเลยลูก

ลูกรีบออกมามอบตัวเลยลูกไม่ได้แทงนี่ใช่ไหม
ตำรวจ บอกแบบนี้คุณผู้ชมคุณภาคภูมิ ทำไม
ก็คือด้วยความที่เพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ไง

ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรก็ออกหมายจับแค่ในเนสนายจักริดรุ่งเรืองใช่ไหมคะ ครับ
อีกสองคนก็เดี๋ยวต้องรอขยายผล
รอขยายผลแล้วอาจจะมีการออกหมายจับตามมา
ครับ ก็ไม่ยากหรอกฮะคือถ้าถ้าเนสมั่นใจว่าเนสไม่ได้แทงก็ต้องรีบออกมามอบตัวใช่ไหม
เขาก็ตรวจเรื่องลายนิ้วมือเรื่องคราบอะไรต่างนานาที่ปลอกมีดที่เจออยู่เนี่ยใช่ไหม
อะไรหลักฐานต่างก็ต้องรีบออกมาไม่ใช่ไปหลบอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะมีหลักฐานมีร่องรอยหลงเหลืออยู่เสมอค่ะ